ขยับซ้ายทีขยับขวาทีก็เป็นประเด็นไปหมดนะคะ
ล่าสุดค่ะประเด็นนี้เกิดขึ้นกับคุณป๋อณัฐวุฒิแล้วนะคะ
ที่ไปโพสต์นะคะโปรโมทละครผ่านว่อนโซเชียลเลย
และที่สำคัญนะคะมีการแท็กไปหารุ่นน้องร่วมช่องด้วย
แบบเขาเรียกว่าแท็กแบบรัวคุณให้ช่วยโปรโมทแบบยกช่องเลยค่ะ
และแล้วก็ยังแถมด้วยนะคะไปโพสต์อ้อนชาวนา
ให้ช่วยดูละครของตนเป็นการตอบแทน
ที่เคยช่วยประกาศขายข้าวสารไปเมื่อก่อนหน้านี้ที่วิกฤตชาวนานะคุณ
งานนี้ค่ะก็ไม่พ้นมีชาวเน็ตบางคนนะคะ
ส่อเขาดราม่ามองเป็นการทวงบุญคุณซะอย่างนั้น เจอดราม่าแบบนี้ค่ะ คุณปอคุณพ่อลูกสองนะคะ ก็บอกเลยว่า no care no สนนะคะ พร้อมตอบแบบขำๆว่าว่าขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองมุมไหน
เนื่องจากสิ่งที่เจ้าตัวนะคะขอเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เดือดร้อนใครด้วยค่ะ

เหมือนพี่มีงานอะแล้วพี่ขายข้าวไม่ดีผมก็ช่วยพี่ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอพี่ช่วยผมหน่อยนะ
พี่ช่วยแค่ดูละครผมเท่านั้นเองช่วยผมดูหน่อย
คือพี่ชาวนาน้องทุกคนที่เป็นลูกหลานน่ารักมากเขาก็ดู
ไปดูก็ไม่ได้โกรธอะไรมันเป็นแค่ คำในนั้นแค่นั้นเอง
ผมว่าบางทีก็เซนซิทีฟเกินนะครับไปดราม่าบางที ก็ตามนั้นครับ

มันคงมีครับแต่ว่าคือเราอยู่ตรงนี้มานานนะ
เราอยู่มาสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วคงไม่ต้องเอาเอาถ้อยคำอะไรที่แบบ
ที่ไม่สบายใจมาใส่ใจนะ